เรื่องราวของสัตว์ดีกว่าบรรดาสัตว์ที่เขาบอกว่ามาพร้อมกับเรื่องของความเชื่อ
จะมีสัตว์ชนิดไหนหน้าตาแบบไหนไปดูค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเหล่าสัตว์ที่มากับความเชื่อ
จะมีตัวอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ
เริ่มกันที่ที่นี่ก่อนเลย
เมื่อใครได้เข้าไปทำบุญที่วัดราชบูรณะจังหวัดพิศนุโลก
เป็นต้องเอาไม้ค้ำโพไปแย่พร้อมเกาหลังให้กับเจ้าตัวนี้
เต้านั่นเต้านี่ก็ไม่น่ารักเท่าเต้าตุ๊กแก่ตัวนี้แล้วล่ะครับ
ซึ่งน้องเนี่ยอาศัยอยู่ในโพรงต้นศรีมหาโพ
ที่วัดราชบูรณะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าน้องเนี่ยเชื่องมากส่วนจะสวบหรือไม่สวบก็อีกเรื่อง
แต่ถ้าน้องเห็นไม้ไผ่เงินหรือไผ่ทองที่นักท่องเที่ยวได้บูชาไปค้ำต้นโพเมื่อไหร่
น้องก็จะโผล่ออกมาจ๊ะเอและชอบให้เอาไม้ไผ่เงินไผ่ทองถูหลังให้แบบฟินฟิน
ซึ่งน้องก็จะหันซ้ายหันขวาให้เก่าโดยไม่มีทีท่าหวาดกลัวต่อมนุษย์
แถมยังกลายเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวที่ไม่กลัวตุ๊กแกไปแล้วด้วยล่ะครับ
คุณเป้เจ้าหน้าที่วัดที่มาเปิดบูธนวดน้ำมันแก้เส้นยึดอยู่บริเวณใต้ต้นโพบอกว่าเขาเนี่ยสนิทกับตุ๊กแกตัวนี้แล้วมันก็อาศัยอยู่ในวัดนี้นะมานานแล้วด้วย
ในทุกเช้าหลังจากคุณเป้ตั้งร้านนวดเสร็จก็จะแวะมาเกาหลังให้เต้าตุ๊กแก่ตัวนี้ทุกวัน
สำหรับใครที่จะไปทำบุญที่วัดราชบูรณะแล้วจะไปเกาหลังให้น้องก็ระวังน้องสวบกันด้วยนะจ๊ะ
ต่อกันที่จังหวัดพัทธลุงชาวบ้านต่างฮือฮาเมื่อแม่หมูคลอดลูกแปลกประหลาดชาวบ้านเชื่อเกิดมาเพื่อให้โชค
ไปกันที่ตำบลชมวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
แม่หมูคลอดลูกออกมาแปลกประหลาดมีสองหัวมีสี่ตามีสี่หูมีสองจมูก
เจ้าของหมูเชื่อว่าหมูสองหัวจะมาให้โชคลาภ
คุณจอเทียบพุทธเจ้าของหมูบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงหมูไว้จำนวนหนึ่งร้อยกว่าตัว
มีแม่หมูที่เลี้ยงไว้ออกลูกมาทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
แต่มีตัวหนึ่งที่แปลกประหลาดมีสองหัวมีสี่ตาสี่หูสองจมูก
เลยเชื่อว่าหมูตัวนี้เนี่ยมาให้โชคให้ลาบ
คุณจายังบอกอีกว่าช่วงหลังมานี้หมูราคาตกต่ำแถมขายไม่ออก
แต่พอแม่หมูให้กำเนิดลูกออกมาวันรุ่งขึ้นเขาก็สามารถขายหมูที่เลี้ยงไว้ได้จำนวนสี่สิบตัว
เลยทำให้เขาเชื่อว่าหมูสองหัวเป็นหมูที่เกิดมาให้โชคให้ลาบอย่างแน่นอน
จึงได้นำหมูมาวางบูชาที่บ้านคุณกัตภพลด้วงทองซึ่งเป็นน้องชาย
โดยมีการนำผ้าขาวไปวางรองตัวหมูและตั้งชื่อให้ว่าน้องสอง
พร้อมวางหมากภูจุดทูบเทียนบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวต่อไป
โอ้โหอะไรแปลกก็ว่ากันไปนะ